ตกลง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรนะ

ลุ้นว่าวันหยุดจะทำอะไรก็แล้วกันหกวัน
วันนองดประชุมสภา เลื่อนวันโหวตนายก ค่ะ

หลังจากวันหยุดมาแล้วไม่รู้จะประชุมเมื่อไหร่
ขาดกรณี ข้อ สี่สิบเอ็ด ของการประชุมนะครับ
ที่ทำให้เสนอชื่อคุณพิธารอบสองไม่ได้นะครับ

ก็รอดูนะว่าจริงวันนี้สารรัฐธรรมนูลก็มีประชุมใช่ไหม

หรือถ้าเกิดไม่ทันอาทิตย์นี้จะต้องถัดไปอาทิตย์หน้าหรือยังไง
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าหยุดถึงคนไหนนะเมื่อดอมเมื่อกี้

ประธานรัฐสภาบอกว่าเหตุผลในการเลื่อนนะฮะประชุมวิปสามฝ่ายเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ก่อนนะฮะ ค่ะ
ถ้าประธานจะสั่งงดการประชุมในวันที่ยี่สิบเจ็ด
เมื่องดการประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ก็วันพรุ่งนี้จึงยังไม่มีการประชุมวิป สามฝ่ายไปก่อน
เพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาประชุม
เพราะว่าประชุมส่วนใหญ่ก็เป็นการเตรียมการประชุมของวันที่
ยี่สิบเจ็ด นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ประธานรัฐสภานะครับบอกเหตุผลในการ
สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ว่าจะโหวตนายกอะไรกันวันก่อนนะนะนะครับ

หลังจากนะครับนัดฝ่ายกฎหมายเข้ามาหารือแล้ว
คือมองไปที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินที่เขายื่นส่งสารรัฐธรรมนูลตีความในสองประเด็น
ก็คือการที่ที่ประชุมใช้ข้อบังคับข้อสี่สิบ
ขัดหรือแย้งกับสิทธิเสรีภาพตามที่

ดังนั้นนะครับการประชุมวิบสามฝ่ายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
จะเป็นการเตรียมการประชุมรัฐสภา
วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมอะไรก็งดไปด้วยเลย
ไงนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาประชุมกัน

ประสานมาบอกว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับคุณผู้ชม ช่วงเช้าเนี่ยจะมีพระราช พิธีเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับที่ศาลาว่าการจังหวัดทุกจังหวัดสสสว. ค่ะ อืม อา
จะต้องไปร่วมนะครับจึงเกรงว่าเดี๋ยวถ้าประชุมยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
และการประชุมยืดเยื้อเนี่ยนะครับก็จะกลับไปร่วมพระราชพิธีไม่ทัน
อาจจะทำให้องค์ประชุมสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมีปัญหาได้
ก็คือองค์ประชุมมันอาจจะไม่ครบ คือกลับไปก่อน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่า
หากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องนะครับอาจารย์วันนอร์จะเรียกประชุมวันที่สามสิงหาคมนะ
สามสิงหาคม แต่ถ้าหากศาลรับคำร้อง ค่ะ
ก็จะต้องเลื่อนออกไปเพื่อรอคำสั่งศาล ผมพูดเสมอเพราะอันนี้มันเป็นหลักการ ค่ะ
คุณผู้ชมครับสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยชี้ขาดออกมา
มันจะมีผลผูกพันภาษากฎหมายเลยนะ แต่ฟังง่าย ครับ
ผลผูกพันทุกองค์กรแปลว่าอะไร
แปลว่าทุกองค์กรต้องทำตามนี้
ตัดสินอะไรกันไปแล้วนะครับ
ถ้ามันขัดรัฐมนุนคุณไปเลิกแล้วทำกันใหม่
ก็เหมือนในสภาวันนั้นคุณสมมุตินะ
สมมุติว่าสารบอกว่ามันแย้งมันขัดมันไม่ได้นะครับ
ก็ไปเริ่มกันใหม่แต่แต่ก็มีสารอดีตตุลาการ
สารรัฐธรรมนูลบางท่านก็ออกมาบอกแล้วว่า
เฮ้ย สารรัฐมนุนรับไม่ได้เรื่องแบบนี้มันไม่เกี่ยว

คุณผู้ชมค่อยตามข่าวกันนะครับ
สามสิงหาวันพฤหัสหน้า
ไม่รู้ไงว่าจะมีการประชุมกันไหม
แต่ว่าวันนั้นไม่ได้หยุดแล้วนะคุณผู้ชม